ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะเพจ เฟซบุ๊ก อีซ้อขยี้ข่าวสองได้โพสต์เอาไว้
ในเพจเนี่ยถึงขั้นใช้คำว่าหนุ่มใจเด็ด
คือคนเห็นคลิปก็แอบเป็นห่วงว่าไม่รู้ว่าเรื่องราวมันจะบานปลาย
ถึงขั้นมีเหตุรุนแรงอะไรหรือเปล่าช่างใจกล้าจริง
คือผู้ชายคนนี้ไปเห็นร้านเหล้าร้านหนึ่งอยู่ในย่านสถาบันการศึกษาของจังหวัดร้อยเอ็ด
ค่ะ ร้านเหล้าร้านนี้แอบเปิดเฉยเลย
เปิดแล้วก็มีกลุ่มวัยรุ่นไปดื่มเหล้าไปส่งเสียงดังไม่กลัวอะไรทั้งนั้น
ช่วงนี้โควิดสิบเก้าแล้วก็จะมีเงื่อนไขในแต่ละพื้นที่
แจ้งจับดำเนินคดีหมดนะปรับสองหมื่นนะทุกคนเลยนะติดคุกหมดเลยนะเนี่ย คุณ คุณ อ่ามึงท้าเหรอ พอแล้วพี่เรียบร้อย เรียบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวผมเคลียร์เรียบร้อยพี่ ครับหยุดหยุดหยุดโทษพี่โทษ มึงท้าเหรอ มึงมึงท้าเหรอก็มึงทำผิดกฎหมายไงโควิดแดกอยู่แล้ว
เป็นนักศึกษาแล้วเอาสิทธิ์ที่ไหนมากินเหล้ากันตอนนี้ มึงอะ
ตัวเท่าลูกหมา ตบหัวหลุดเลยเนี่ยพวกคุณกินเหล้ากันได้ไงเขาปิด
กันทั้งประเทศ เออเดี๋ยวไปถ่ายไม่ต้องห่วงพวกคุณก็ไปถ่ายซะมั่งสิ กาสลองแล้วก็ไปถ่ายเดอะวันด้วย แม่มา วันก็ไปถ่ายวันก็ไปถ่ายกาสลอง คุณก็ไปถ่ายสิมันหน้าที่คุณ มันหน้าที่ผมเหรอไม่ต้องมาชี้สั่ง ไม่ใช่หน้าที่พวกหนูพวกหนูเป็นประชาชน พวกหนูก่อน ก็ประชาชนแล้วแล้วยังไงอะ ประชาชนทำผิดได้เหรอ เมาแล้วก็ไม่รู้สติ
คือที่บอกว่าใจเด็ดเป็นเพราะว่าไปคนเดียว

แล้วเป็นกลุ่มคนที่แบบถ้าเมาแล้ว
แล้วก็ไม่รู้เขาจะควบคุมอารมณ์สติอะไรมากน้อยแค่ไหนไง
วัยรุ่นด้วยดื่มเหล้ากันอยู่
แต่พี่ผู้ชายคนนี้ที่เข้าไปเตือนไปคนเดียว
แต่สิ่งที่พี่ผู้ชายคนนี้เตือนมันคือสิ่งที่ถูกต้อง

เขาเตือนเลยว่าคุณมานั่งดื่มฝ่าฝืนเคอร์ฟิลล์
มันผิดพรบโรคติดต่อของทางจังหวัด

แล้วร้านเหล้าแอบเปิดให้คุณมานั่งกินแบบนี้ได้ยังไง

ช่วงตีสองที่ผ่านมานี่เองคุณผู้ชมค่ะ
เป็นการลงพื้นที่ตรวจสอบร้านนั่งดื่มสองแห่ง
อยู่ริมถนนมันอยู่ย่านสถาบันการศึกษาด้วยนะ

ตำบลเกาะแก้ว อำเภอเสรภูมิ เจ้าของร้าน อยู่ไหน

เกือบยี่สิบคนนะคุณผู้ชม

เจ้าของ ร้าน เขาอ้างว่า ขายได้ ยังไง

ซึ่งมันไม่ใช่มันสวนทางกับมาตรการ

ฉบับล่าสุดที่มีผลบังคับใช้ แปด ตุลาคม

ปิดผับปิดบาร์ปิดคาราโอเกะ
สถานที่เสี่ยงต่อการแพร่โรค

ยังห้ามดื่มเหล้าห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล

แล้วเนี่ยคุณไปแอบนั่งดื่มกันแบบนี้นะคะ
ล่าสุดทีมข่าวไปสำรวจ
ที่จุดเกิดเหตุตามคลิปนี้

เงียบเลยก็ตอนกลางวันก็ปิดเงียบแบบนี้เนาะ
ไม่มีคนอยู่ในร้านด้วย

อยู่ที่จังหวัดกาลสินเขาก็บอกว่าวันเกิดเหตุ

แล้วอ้าวเหลือไปเห็นร้านเหล้าเปิดเฉยเลย

แต่ก็รออยู่นะว่าตำรวจจะมาหรือยัง

ห่างจากร้านเหล้าไม่ถึงห้าร้อยเมตร

สองหมื่นเลยนะครับ ซึ่งผมตั้งข้อสังเกตว่ามันทำได้ยังไง

ก็ยังเปิดไม่ได้เลยยิ่งผับเทคไม่ต้องพูดถึง

คุณนั่งกันแบบสบายใจเลย

ก็ไม่พอใจแหละว่าอยู่ดี

เขาไม่เคยเจอการตั้งคำถามแบบนี้ไงว่า
ทำไมทำไมมันเป็นแบบนี้
พอเสร็จปุ๊บเขาก็โต้ตอบในแบบคือมันไม่

ก็มีเด็กที่ไม่พอใจมาเมาอยู่ประมาณนั้น
ก็งงหนักไปเลยว่าเฮ้ยอะไรวะ
นี่คุณขายเหล้าขายเบียร์แบบแบบ

ก็เดินไปที่ตู้ยามตำรวจ

ไปถึงถามว่ามีตำรวจไหมมีนะคะ

ก็แจ้งตำรวจว่าไปตรวจสอบหน่อย

ให้ไปคุยกับผู้กำกับสพเสรภูมิก็แล้วกัน

ทำไมตำรวจที่ตู้ตรงนี้

กลุ่มนี้มันเป็นความผิดซึ่งหน้า

ไม่ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย

บอกเราได้นะคะแต่ข้อมูลที่เรามีเบื้องต้นตอนนี้ก็คือทางตำรวจตรงตู้ตรงนั้นเนี่ยบอกว่าให้ไปคุยกับผู้กำกับสภ.เสลภูมิเอง